ประชาชนที่พิศนุโลกเป็นจำนวนมากนะครับ
ได้ไปร่วมฟังการสวดพระอภิษฐรรม
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

ซึ่งก็ไปฟังกันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
ซึ่งทางวัดก็จะได้มีการจัดสวดเจริญพระพุทธมนต์ไป
จนถึงพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานจากจังหวัดพิษณุโลกครับ

เข้าร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้กันเป็นจำนวนมาก
ด้วยทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ประชาชนภายในจังหวัดพิษณุโลกจำนวนมาก
มาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมภายในวัดศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทางวัดร่วมกับทางจังหวัดจัดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ไปจนถึง หนึ่งร้อย วันสัตมวาน
สำหรับวันนี้การสวดพระอภิษฐรรมมีพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูป
มีพระธรรมเสนานุวัตรเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
และรองเจ้าคณะภาคสี่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
และนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณเป็นประธานฝ่ายคารวาส
พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจพลเรือน
ที่ต่างมาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพลียง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
และเพื่อเป็นถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
โดยในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ไปจนถึงวันที่ หก ธันวาคม
ทางวัดจะมีการจัดพิธีบวชชีพรามเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
สำหรับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งหมดสี่ครั้งเพื่อร่วมสมโภชพระพุทธชินราชตามโบราณราชประเพณี

ทางจังหวัดพิษณุโลกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีการจัดพิธีลงนามถวายความอาลัย
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีประชาชนทั้งภาครัฐ
ภาคเอกชน ทหาร ตำรวจ เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สำหรับการสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
จะมีการสวดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปไปจ
ถึงจะมีงานพระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดพิษณุโลกครับ